มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ขับรถอยู่ดี
ปรากฏว่าคือมีรถน้ำแข็งปาดหน้า
หน้านะครับและสักพักหนึ่ง
รถน้ำแข็งคันนั้นนะฮะก็ไปจอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็ใช้อาวุธปืนถือออกมาเปิดกระจกออกมา
ออกมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าปั้ง

มีคลิปให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
แหละครับคุณผู้ชมฮะคนในรถซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งนั้น
ทั้งสองคนเลยนะคุณตกออกตกใจนี่จังหวะนี้

เมื่อรถคันนี้เขาก็ขับตามไป
รถน้ำแข็งก็ขับไปข้างหน้าแล้วนะครับ

โผล่อีกทีที่ตลาดที่ชุมชน
จะเห็นว่ารถน้ำแข็งจอดข้างทางนี่ครับ
แล้วสักพักเขาคงลดกระจกมา

คนขับรถน้ำแข็งทำไงคุณ

เห็นชัดเจนยิงขึ้นฟ้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงปั้ง

นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่คนที่ประสบเหตุ
ก็คือนางสาวชนทิชาวงโคกศรีอายุยี่สิบปีเท่านั้นเอง
ชาวตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
นำภาพจากกล้องหน้ารถตรงนี้นะฮะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองไหม

ขณะที่ขับรถออกจากหน้าร้านค้า

ระหว่างนั้นคู่กรณีซึ่งเป็นรถขนส่งน้ำแข็ง

จนทำให้เธอต้องเหยียบเบรกกระทันหัน
ตั้งสติได้เธอก็เร่งเครื่องตามไปสักพักหนึ่ง

แล้วมาเจอว่ารถขนส่งน้ำแข็งจอดข้างทาง
แล้วก็ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้านะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะฮะ

ทีนี้ตำรวจสืบจนทราบตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายนัทอายุ ยี่สิบสอง ปี
มีอาชีพขับรถขนส่งน้ำแข็ง

พบว่าอยู่ในอาการมึนเมายอมรับว่ากระทำความผิดจริง
แต่ปืนเนี่ยคุณเป็นปืนสีทองอร่ามแบบนี้

ตำรวจตั้งข้อหายิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านชุมชน
และเปรียบเทียบปรับเป็นเงินห้าร้อยบาทนะครับ
แล้วก็คุมตัวตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายเพิ่มเติมด้วย
จากนั้นตำรวจบอกว่าจะปล่อยตัวไปนะฮะ
แต่ทีนี้คุณตาของนางสาวชนทิชา
ก็คือคุณตาสมบูรณ์สายขุนอายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ย
พาหลานสาวมาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง
เพราะได้ยินข่าวว่าตำรวจจะปล่อยตัวไปใช่ไหม

ตำรวจจะปล่อยตัวไปง่ายแบบนี้ไม่ได้
เปรียบเทียบปรับแล้วบอกว่าเป็นปืนของเล่นเนี่ย

แล้วคุณตาเนี่ยก็เลยไปขอให้ตำรวจเนี่ย

หรือดูไอ้ที่ลงบันทึกประจำวันไว้

คุณตาบอกโหตำรวจลงบันทึกประจำวันแบบง่ายเลย
ลงบอกว่าไม่ใช่ปืนจริงแล้วก็จะปล่อยตัวไป
แต่คุณตาบอกว่าจริงแล้วมันเป็นคดีอาญาได้เลยนะ
จะเป็นปืนอะไรก็ช่างเหอะแต่ยิงในชุมชน

แต่ก็ทำให้เข้าใจว่าเป็นอาวุธปืนจริงได้
เพราะหากแค่ปรับแล้วก็ปล่อยตัวไป
อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนหรือกระทำเช่นนี้อีก
คุณตาก็เลยบอกคุณตำรวจเขียนบันทึกให้มันดี
คุณตาบอกแบบนี้เลยนะตอนให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ

เพราะกลัวจะไปทำอันตราย
ถ้ามีอาวุธปืนจริงมันอาจจะอันตรายกว่านี้ก็ได้